เมื่อสาวคอสเพลย์ถูกความเหงาเกาะกินหัวใจ
รายการมาลัยเสียงรักจึงอยู่นิ่งไม่ได้
คุณน้ำฝน สาวแบ๊วสุดสวยวัย ยี่สิบสาม ปี
ที่ชื่นชอบการแต่งคอสเพลย์เป็นชีวิตจิตใจ
คุณเจมส์นักศึกษาหนุ่มมาดกวนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ที่รอยยิ้มของเขาทำให้สาวๆใจละลายมาแล้ว
คุณแท็ก นักศึกษาหนุ่มหุ่นเฟิร์มวัย
สาม ปี ที่ใช้การ take care เป็นไม้เด็ดในการพิชิตใจสาว

ที่รู้ว่าเอ้ยออกกำลังกายเราชอบแบบ

จับจืดจืดจืดไหนมีไหม

เท่ากันเหรอ โอ้ยคิดว่าจะไม่ถึงซะอีก อืมยี่สิบสามเหมือน กัน

แล้วหนุ่มคนไหนจะไขประตูหัวใจของสาวคนนี้ได้สำเร็จ
เที่ยงตรงเสาร์นี้กับรายการมาลัยเสียงรัก
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง